อันนี้เรื่องจริงฮะหากเขาเริ่มไม่ชอบแล้วทำดียังไงหรือ

เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านโพสต์เอาดูข้อความ

แดดร่มลมตกนั่งทอดหุย

นั่งทอดหุยดื่มน้ำเย็นแก้วใหญ่กับฟังเพลงเพราะเก่า
ที่ยัดใส่เพลิสมือถือ

ออกมาฟังนอกบ้านในช่วงที่ควรอยู่บ้าน

แกรัวคำนี้ทัวร์ลงเฉยเลย
ทัวร์ลงเพราะอะไรเฮ้ยผมผิดหวังอะไม่ใช่ผมนะในในโซเชียลมีเดียผิดหวัง
เพราะคุณหมอท่านเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือพูดอะไรใครก็เชื่อ

นี่เรื่องแรกโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง
บอกโอ้โหโพสต์ซะสบายใจใช่นะ
ในวันที่คนไทยทั้งประเทศติดเชื้อรุนแรง
เขาเสี่ยงชีวิตจะเป็นจะตายแต่หมอโคศกมาโพสต์ชิวแบบนี้
มันใช้ไม่ได้มันสมควรที่คนจะโดนคนจะลุมด่าทั้งประเทศแล้ว
อีกบางท่านบอกไอ้ทอดหุยคุณเขียนผิดเปล่าคุณหมอเขียนผิดเปล่า
ทอดหุ่นหรือเปล่านอนกายสบายไม่ใช่ท่านเขียนถูกแล้ว
ทอดหุยคือการทอดอารมณ์ปล่อยอารมณ์สบายๆเป็นแบบนั้นไปเห็นไหม
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักโพสต์นี้ขอโทษทีคุณหมอไม่ได้โพสต์เมื่อวานนะ
เมื่อวานคือวันที่ตัวเลขนิวไฮถูกไหมคุณหมอไม่ได้โพสต์เมื่อวาน
คุณหมอโพสต์มาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สี่กรกฎาคมแล้ว
คนไปขุดแล้วมาโยงกับวันที่นิวไฮตัวเลขติดตัวเลขตายเมื่อวาน
แล้วมาถล่มด่าคุณหมอสักขมจมโซเชียลไปหมดแล้วและตอนนี้คุณหมอลบโพสต์ไปแล้ว
อย่างที่บอกอีกทีถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักตอนนี้คุณหมอขาขึ้นมาก
ขาข้างล่างขึ้นมาก่ายหน้าผาก ขึ้นอย่างนี้เลยฮะ เหมือนใครนะเมื่อวานเนี้ย
นี่สิฮะขนาดเอาสัญลักษณ์ที่ดูแล้วเฮ้ยมันต้องดีอะ

ต่อให้ดีขนาดไหนคือถ้าคนไม่ชอบแล้วคือไม่ชอบไง
เขาจะรักยืนเฉยเขาก็รัก

คุณหมอตอนนี้เนี่ยท่านก็ลบไปแล้วอย่างที่บอกไว้นะครับ
แล้วก็พูดถึงเถียงนาอีกทีหนึ่ง
เถียงนาโมเดลมีจริงนะอย่าไปว่าคุณหมอมากนะมีจริงฮะ
ก็มีแบบทั้งธรรมดาและไม่ธรรมดาเฮ้ยเถียงนาไม่ธรรมดามีเหรอ
เถียงนาแบบไม่ธรรมดาคือเถียงนาป่าช้าพาสยองฮะ
มีเชือกกั้นเหมือนเป็นสายสินล้อมเลยห้ามคนข้างในออกมาข้างนอก
คือไม่รู้ผีจะเข้าหรือผีจะออกนะหรือกลัวคนจะออกไปหลอกไปหลอนคนอื่น
ทำให้คนอื่นเนี่ยหวาดภาวะหวาดกลัวได้เรื่องของเรื่องคือมีเตียงผู้ป่วย
วางไว้อยู่ที่เถียงนาและติดกับป่าช้าแถมชุดนอนผ้าห่มพัดลมเอาไว้ให้
แบบนี้เขาเป็นมติของคนในหมู่บ้านว่าถ้าใครติดโควิดให้มานอนที่นี่ฮะ
ชาวเน็ตโวยเลยเฮ้ยมันจะอเน็ตอนาจอนาถากันเกินไปไหม
แม้จะเป็นที่พักชั่วคราวรอส่งโรงพยาบาลก็ตาม จากนั้นมาต้องรีบมาชี้แจงเป็นการด่วนเลย
ท่านสทสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านพรวิรุณท่านต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะฮะขอแจงสองเรื่อง
เรื่องแรกเนี่ย อันนี้ชั่วคราวจริงๆชั่วคราวจริงๆคือมารอไม่กี่ชั่วโมง
จากนั้นรถโรงพยาบาลก็จะมารับที่นี่แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเมื่อวันนี้ก็มีหนึ่งรายนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนั่นเรื่องแรก
เรื่องที่สองเออไม่ไม่ใช่ป่าช้านะ คือในโซเชียลไปบอกว่าเนี่ย
ด้านหลังเนี่ยต้นพุ่มต้นไม้เนี่ยอันนั้นเป็นเมนแล้วเป็นป่าชงประชาแล้ว
ซึ่งจริงเนี่ยป่าช้ามีแต่ไปอีกไกลไม่ใช่ตรงนี้
ไม่พี่ต้นคือแบบจะให้ผู้หญิงไปนอนแบบนี้มันก็ไม่ใช่ถึงว่าจะใช่ป่าช้าหรือไม่ใช่ป่าช้า
แต่ก็ชั่วคราวอันนี้ทางสอทอท่านแจง ยืนยันว่าชั่วคราวจริง
แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ติดป่าช้าแต่ประการใดออกมา
เพื่อสยบดราม่าที่เกิดขึ้นว่าเป็นเถียงนาป่าช้านะฮะ